อุบัติเหตุรถชนกันที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
แล้วปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไม่พาผู้ประสบเหตุไปโรงพยาบาล
แล้วปรากฏว่าผู้ประสบเหตุนั้นเนี่ยเสียชีวิต

จำได้ประเด็นนี้ญาติญาติเขาก็ อยากอยากขอคำชี้แจงอะค่ะ

เพราะว่ามันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
เขาเอาร่างของผู้เสียชีวิตร้องเรียนกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าเร่งคลี่คลายคดีให้หน่อยเขากลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรม
นี่ฮะลูกศรที่ชี้เนี่ยตอนนี้เห็นไหม
เขาเหมือนว่าอาจจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
ตำรวจก็พาขึ้นรถกระบะของตำรวจไป ค่ะ

คือตำรวจไม่ได้ตรวจสอบแล้วไม่ได้พาเขาไปโรงพยาบาล
นี่แหละครับคืออุบัติเหตุนี้นะครับ
เป็นการเลี้ยวตัดหน้ากันกระทันหันบนถนนสุขุมวิทย์ตะบนนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ผมว่าคุณผู้ชมจำได้แล้วดังนั้นเราไปต่อกันนะฮะ
คือไม่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าที่เห็นเดินเดินอยู่ตอนนี้
อาการมันยังไม่ออกเพราะเลือดคั่งในสมองไงนะครับ
แต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
คือจริงในเหตุนี้คือนายธนวัฒน์เนี่ย
บรรจุอยู่ในโลงศพมาร้องขอความเป็นธรรมแล้วยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังจากคดีผ่านไปนานกว่าหนึ่งเดือนแล้วไม่คืบไม่น่าเลย
อีกทั้งหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์นี้ได้หายครับ
หายไป ขณะนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตข้องใจมากสาเหตุการตาย
โดยเฉพาะหลังเกิดเหตุที่ตำรวจคุมตัวน้องชายผ่านหน้าโรงพักไป
แล้วไม่ได้เอาเข้าโรงพักแล้วหายไปนานกว่าสามสิบนาที
แล้วพากลับมาในสภาพหมดสติแล้ว
และหลักฐานจากกล้องวงจรปิดบริเวณโรงพักก็หายไปอีก
ทั้งที่วันแรกเนี่ยตำรวจแสดงหลักฐานดังกล่าวให้ครอบครัวเห็นแล้ว
แต่เมื่อไปขอหลักฐานภายหลังตำรวจกลับแจ้งว่าไม่มี
นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็ไม่ยอมเปิดเผยรายชื่อบุคคลที่เข้าควบคุมตัวน้องชาย
ทำให้ครอบครัวไม่รู้เลยว่าตอนนี้มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดี
อะไรกับใครยังไงบ้างนะครับ
แม่ของผู้เสียชีวิตระบุว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
คู่กรณีมาขอเข้ามาเพียงครั้งเดียว
แล้วก็ไม่ได้มีการให้ความช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวแต่อย่างใด
จากนั้นก็ไม่เจอกันอีกเลยครอบครัวจะเก็บศพไว้
เก็บไว้จนกว่าคดีนี้จะได้รับความเป็นธรรมครับ
โซ่ล่ามไว้แล้วก็ให้นั่งหลังรถ มามา มาให้ดูว่ามีแอลกอฮอล์ไหมมีม้าไหมแปดอยู่หลังรถสภาพ ผูกแบบเนี้ย แล้ว ตอนที่เขาลุกขึ้นยืนก็ผลักเขาลงไปนั่ง เออลูกชายไอเดียค่ะกุญแจมือค่ะ กุญแจมือ ก็ดูมานั้นอะได้ให้ดูนิดเดียวค่ะ
ดูตอนชนเปรี้ยงพอแต่ตอนทีแรกเขาเปิดมาหมดเลย
แต่ขอเขาแล้วเขาบอกให้ไม่ได้